แต่เมื่อวานนี้ตกอกตกใจกับหยองลูกหยี
ตลกชื่อดังขับรถไปชนวัว
ตั้มเลยนะครับพี่หยองบอกนึกว่าไม่รอดซะแล้วคราวนี้นะฮะ
ก็แม่เจ้าตัวเปิดใจหน่อยนะครับบอกว่า
ตอนหามส่งโรงพยาบาลคิดหนักเลยดูสภาพรถสิครับ

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นตีสามครับ
ของวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาครับ
บนถนนสายสละบุรีเพชรบูรณ์ตะบน โคกสลุงนะครับ
อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ฟอร์ดเอเวอเรสสีขาว

เจ็บครับ ค่ะ พี่หยองเจ็บฮะในรถพบนาย หริศพลสมจิตนา

พี่หยองอายุห้าสิบเจ็ดตลกชื่อดังได้รับบาดเจ็บ
ที่ไปนั่งนั่นไม่ใช่อะไรนะแน่นหน้าอกนะฮะ

นอกจากนี้ยังพบรถกระบะอีซูซูอีกคันนะครับ
ด้านหน้าพังยับเหมือนกันค่ะนะครับอยู่ริมถนนนะครับ
แล้วก็ไปพบวัวตัวผู้ตัวใหญ่เลยนะถูกชนนอนตายอยู่
มันตายในที่เกิดเหตุเลยทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังสพโคกสลุง
จังหวัดลบบุรีนะฮะเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีพบว่า
ตำรวจเนี่ยนำซากวัวที่ถูกชนนะครับแล้วก็รถยนต์ของกลางสอง
คัญที่ได้รับความเสียหายไปเก็บไว้ที่โรงพักแล้วล่ะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบส่วนนายสาธิตอายุ
โอ้โหสภาพสองคันไม่ไม่ต่างกันเลย นั่นนะวัววัวนอนตายอยู่ข้างๆอะ เนี่ยฮะ คือเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบส่วนนายสาธิตอายุสามสิบแปดคนขับรถของคุณหยองลูกหยีถูกเชิญตัวมาสอบปากคำ นายสาธิตอายุสามสิบแปดครับ ใช่ อืม
คนขับรถให้การกับตำรวจว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถพาหยองลูกหยี
ไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนรุ่นน้อง
คือจะกลับบ้านแล้วล่ะจะกลับบ้านมาถึงที่เกิดเหตุ
ขับมาด้วยความเร็วร้อยไม่เกินร้อยสิบเขาบอก ไม่เกินร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ
มีฝูงวัวประมาณสิบตัวมันเดินข้ามถนนคล้ายเหมือนมีคนไล่ต้อนอยู่นะ
วัวตัวใหญ่ออกมาก่อนเลยนะครับนำหน้า
เขาบอกเขาพยายามเหยียบเบรกแล้วนะแต่มันไม่ทันครับ
ตั้มก็ให้นะครับทำให้รถกระบะที่ตามหลังมาก็หักหลบ
พุ่งไปชนไอ้วัวตัวนั้นซ้ำอีกทีฮะ
ร้อยนะแต่มีร้อยหนึ่งฮะร้อยสิบเต็มที่อะ
ก็ไม่ถอถือว่าเร็วมากนะครับแต่จังหวะวัวมันข้ามมาชันชิดเกินไป
มันเลยเบรกไม่ได้ มันเบรกไม่ทันแล้วถ้าผมหักผมตายแน่นอนผมเลยไม่
หักใจชนมันเลยถ้าหักปั๊บผมตายทั้งคันผมเลยคิดอย่างนั้นเลย
แล้วท่านหยองนั่งหน้านั่งหลัง
องนั่งอยู่ข้างหน้าครับนั่งขวามือผมนั่งอยู่ซ้ายมือครับ

ขณะที่พี่หยองลูกหยีเปิดใจกับนักข่าวบอกว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับเขาบอกนึกว่าไม่รอดแล้ว
ตกใจมากเลยนะเคราะห์ดีที่ลูกน้องเนี่ยตัดสินใจชนบัวนะ
เขาบอกถ้าหักหลบสงสัย สงสัยนะฮะโอ้สงสัยไม่รอดแน่
เพราะว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยตอนชนเนี่ยมันทำงานหกใบเลย

ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมด มันมันกลางหมดเลยนะนะครับรับแรงกระแทกเอาไว้
เจ็บมากกว่านี้เดชะบุญนะครับพี่หยองบอกรถกระบะไม่เสยซ้ำซะ
แต่ที่เจ็บเจ็บใจเจ็บใจมากไปกว่านั้น
ทำไมคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดูประกันภัยรถยนต์ให้ดี
อย่าบอกนะรถประกันขาดเหรอ ดู
ดูหน้าไอ้สองคนนี้ตกใจเลยคุณผู้ชม
ประกันหมดไปไม่นานนี้โอ้
หยองบอกแล้วใครตอนนี้ยังหาคนตัวคนเลี้ยงวัวไม่เจอเลย
เออเนาะ แล้วจะไปให้ใครมาช่วยรับผิดชอบ
ก็เลยบอกตำรวจตำรวจช่วยหาหน่อยนะครับ
คนเลี้ยงวัวเนี่ยเชื่อว่ามีเจ้าของ
เนี่ยฮะโอ้วัวตัวใหญ่ขนาดนี้มีเจ้าของอยู่แล้ว

เอาจริงคือเราจะมาคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ซึ่งปกติตัวแทนประกันเขาจะติดต่อมาแต่เนิ่นนะ

ติดต่อมาตั้งหลายเดือนกลัวไม่ต่อมั้ง

อะไรนะ ใช่เออติดต่อมาหลายเดือนจนเฮ้ยมันจะหมดแล้วเหรอ ประสบการณ์ตรง
ยังติดต่อมา แล้วเหตุการณ์นี้มันเจ็บใจแทนอะเนาะ